แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องลุ้นกัน
เพราะว่าในช่วงของวันที่สิบหก
วันอาทิตย์มาปุ๊บลุ้นบอลกันเสร็จ

ลุ้นมากชีวิตนี่มันมีพลังมีความหวังดีเนอ

และที่สำคัญวันนี้คุณติดตามกับเราตลอดข่าวเช้านี้คุณเกียร์ได้รู้ว่า
เลขอะไรที่เป็นเลขยอดฮิตที่ตอนนี้กำลังมาไปดูกันหน่อยครับ
เอ้าผมพาไปดูบรรยากาศซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่บริเวณ
หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ที่นี่เขาถือว่าเป็นแหล่งซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทอง
ประชาชนเขาก็ต่างพากันออกมาซื้อเลขเลขเด็ด เขา บอกว่าเลขหนึ่งสามหรือว่าสิบสามเนี่ย มาแรงมาก มีมีมีเลข อะไรอะอืม
น่าจะเป็นเลขจำนวนของทีมหมูป่าที่ไปติดในถ้ำหลวง
อีกเลขหนึ่งก็คือเลขสามแปด หรือว่า สามแปด
สามสิบแปด อายุของจ่าเอกสมานไง มันออกแปดสามไปนะ งวดที่แล้วออกไปแล้วใช่ไหม ออกอีกหรือเปล่า

ช่วงนี้มาแรงขายเกลี้ยงแผงมีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอขายหมดแล้วที่สำคัญเขามีเลขอื่นให้ได้ติดตามแล้วก็มีที่มาที่ไปให้ด้วย
นี่คือ อะไรคะคุณ สูตร สูตรคูณ หรืออะไร
มันเป็นเหตุการณ์ต่างเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของตัวเลข

นี่แม่ค้าท่านนี้ก็ไปถามนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถาม
แล้วก็แม่ค้าก็บอกว่าโอ้ยช่วงนี้ขายดีหนึ่งสามเกี้ยงไม่มีขายแล้วหมด
แล้วที่นี่ขายไม่ต้องห่วง
บาท ขายตามราคา ไม่ขายเกินไม่แพงเกิน
แล้วก็นั่นแหละครับ หนึ่งสาม อย่างที่บอกขายหมด

จะไปหาเลขนี้ที่นั่นบอกเลยไม่มี
ไม่มีแล้วไปหาที่อื่นนะคะ

ใช่เลขมาเยอะนะงวดนี้อย่างที่ในกระดาษที่คุณพี่เขาถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ย
โอ้โหคุณค่ะจะซื้ออะไรเยอะแยะปะนี้ค่ะคุณ
เป็นว่านะถ้าอยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง

เรื่องของการพนันกับไอ้พวก ตัวเลขเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงดวงที่มันไม่ประสานกัน

ถูกกฎหมายถูก กฎหมายดีสบายใจเรา ด้วย ใช่ค่ะ เอออะกินแบ่งรัฐบาลกันด้วยหน่อยนะให้ถูกต้องนะคะ ครับ